ติดตามข่าวกันต่อนะคะที่สุพรรณบุรีค่ะมีคู่อริเนี่ยคือไม่พอใจกัน
มีการขับปาดกันไปมากลางถนนตอนแรกก็ใช้วิธีเปิดกระจกแล้วก็
ด่าทอกันยังไม่สะใจลามไปถึงขั้นใช้ปืนยิงกัน
ปรากฏว่าอาวุธปืนมาเจาะทะลุคออีกฝ่ายหนึ่งนะคะ
มาดำเนินคดีอยู่ค่ะภาพวงจรปิดบนถนนบางลี่หนอง
วันเปรียงจังหวัดสุพรรณบุรีเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับอยู่บนถนน
ก่อนจะจอดเข้าข้างทางค่ะแล้วก็มีรถของผู้บาดเจ็บ
จอดต่อท้าย จากนั้นคนขับรถกระบะคันหน้า
เสื้อยืดสีขาวโอ้โหถือปืนลงมาเลย
แล้วก็หนำยิงใส่รถของผู้บาดเจ็บเอง
พยายามถอยหนีแล้วจนตกข้างทาง
แต่ผู้ก่อเหตุยังตามมายิงค่ะพอยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มเมื่อวานนี้
ตำรวจสพสองพี่น้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุใกล้หน้าวัดเนินพระปราง
ตำบลเนินพระปรางอำเภอสองพี่น้องค่ะ
ก็ไปพบรถกระบะเชฟโรเลตสีบรอนตกอยู่ข้างทางที่ไปมุ่งหน้าหนองวันเปรียง
คนเจ็บเนี่ยพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดไปก่อนหน้าแล้ว
รูแล้วคนเจ็บที่นอนเมื่อสักครู่นี้คือโดนกระสุนเข้าคอนะคะ
นายสารวุฒิอรชรอายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเพื่อนชาย
ไปรับเธอที่บ้านจะไปกินหมูกระทะกัน

ทีนี้ตอนช่วงรถติดไฟแดงที่หน้าอำเภอสองพี่น้อง
นายสารวุฒิบอกว่าเจอคู่อริค่ะ
คู่อริเนี่ยเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้ว
แล้วมาจอดตีคู่กันพอดี
จากนั้นนายสารวุฒิก็เลยเปิดกระจกท้าทายว่า
พี่สลาวุฒิพี่สลาวุฒิ
พี่มาจอดรถเสร็จแล้วพี่ หันไปบอกเพื่อนผู้ หญิงเออ อืม

คู่อริอะอยู่ ข้างรถเรา ค่ะ อ่า
พี่ก็ขับต่อไปก็ได้แต่พอพี่ไปเปิดกระจกว่า
ไปท้าทายว่าจำได้เปล่าจำ
มึงอะมึงมึงจำกูได้เปล่าอะเรียบร้อยสิพี่
ใช่ค่ะพอทีนี้ทางผู้หญิงบอกว่า
โอ้โหเธอตกใจเลยเธอพยายามห้ามแล้ว
ทีนี้หลังจากไฟเขียวนี่
คือเปิดกระจกด่าทอกันตลอดทางค่ะ

พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เลยจอดรถ
แล้วก็รถของคู่อริซึ่งเป็นรถกระบะสี่ประตูมากันสองคนเนี่ย

นายสารวุฒิโอ้ยก็จอดตามด้วยนะคะไม่กลัวค่ะ
ที่คนขับใส่เสื้อสีขาวอายุประมาณสามสิบปีถึงสี่สิบปีเนี่ย
ถือปืนลงมายิงใส่หลายนัดเธอได้แต่หมอบหลบอะค่ะ
ส่วนตัวนายสารวุฒิพยายามจะถอยรถหนีทำให้รถตกข้างทาง
แต่คู่อริยังตามมายิงอีกที่ด้านหลังทะลุกระจกรถ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะขับหนีไปทางหนองวันเปรียง
จากนั้นค่ะถึงมีรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีผ่านมา

เขาเล่าว่าได้ยินเสียงปืนดังก่อนก็เลยออกมาดู
และเห็นว่ามีวัยรุ่นใช้ปืนยิงหลายนัดแล้วขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปค่ะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่บอกว่าพอจะทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพวงจรปิดหาเบาะแสเพิ่มเติม
จะได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันโอ้โหเดินมายิงกันกลางถนนแบบนี้เลยนะคะ
แต่เวลาเราเจอคู่อริเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเป็นคู่อริหนีให้ห่างเนอะ

ใช่ บางทีเราหลบหลบหน่อยก็ได้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเราขับรถคันนี้มาก็ได้นะคะ ค่ะ